แมงมุมเยอะขนาดนี้เลยใครที่ไปเที่ยวป่าเขาลำเนาภัยอยู่
ดูดีนะคะเผื่อแมงมุมมันซุกซ่อนอยู่ตามต้นไม้แบบนี้อันตรายค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปเที่ยวก่อนที่จะออกเดินทางไปไหนแล้วนะคะ
วันนี้ตลอดจนถึงทั้งสัปดาห์นี้ค่ะจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
วันนี้ถือว่าซ้อมก่อนซ้อมรับมือกับฝนที่จะตกลงมา
ส่วนพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยคาดการณ์ว่าจะชุ่มฉ่ำตกกระจายกันไปหลายจังหวัดเลยนะคะ
ดูข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายโดยเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
พื้นที่ภาคใต้จะยังคงเป็นพื้นที่ที่เจอฝนเป็นประจำต่อเนื่อง
อย่างที่เรากล่าวขานกันฝนแปดแดดสี่
ภาคใต้เนี่ยเจอฝนเป็นประจำจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะคะ
แล้วก็ลักษณะของภูมิประเทศของภาคใต้ค่ะ
ขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเอง

สังเกตจากแนวเส้นความกดอากาศเท่านะคะ
ก็จะทำให้เราได้เห็นว่าบริเวณดังกล่าวนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝน
ทิศทางลมเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากขึ้น
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะก็พัดขึ้นมานะคะ
ประกอบกับว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ
มีลมและมีความชื้นมีความร้อน
เมื่อมันมีปัจจัยผสมกันแบบนี้ทำให้เกิดฝนลงมา
แต่ว่าช่วงเช้านี้ค่ะยังคงฟ้าใสแดดดีอยู่นะคะ
แต่พอตกบ่ายมาแล้วค่ะก็เป็นเวลาประจำเวลานัดของเรานะคะ
บ่ายค่ำเย็นบางพื้นที่มีดึกด้วยจะมีฝนตกลงมา
อย่างช่วงเวลานี้คือประมาณสักบ่ายสองค่ะ
ศรีธรรมราชลงไปก็จะมีฝนชุ่มฉ่ำหน่อยตกปานกลางจนถึงตกหนัก
สีส้มส้มแดงแดงแบบสุราชแถวนี้นะคะคือก็จะตก
หนักหน่อยที่ปัดน้ำฝนเบอร์สามพื้นที่อื่นครึ้มตกกระจาย
กรุงเทพมหานครก็ช่วงบ่ายเย็นก็จะมีครึ้มลงมาหน่อยละกันนะคะ
แต่ว่าเตรียมรับมือแล้วกันนี่เตือนเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเยอะกว่านี้
ส่วนคลื่นนั้นนะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณแถวภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะแถวประจำนั่นเองค่ะ
การกันแล้วกันค่ะสำหรับท่านใดที่ยังคงท่องเที่ยวอยู่แล้วก็อยากจะวางแผนการเดินทาง
เหมาะไหมจะไปทะเลหรือจะไปภูเขาดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือฝนตกร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะ
ขณะที่ภาคตะวันออกตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยมากก็คือจันทบุรีและตราดซึ่งเป็นพื้นที่รับลมค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นับตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปเนี่ยมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ยสบายนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส

แล้วก็ใครอยู่บ้านไม่ไปเที่ยวไหนก็ดูแลความสะอาดบ้านช่องห้องหับ
เพราะว่าอาจจะมีสัตว์มีพิษมากมายนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ในมุมไหนของบ้าน

เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูแมงมุมห้าตัวนะคะที่ถือว่ามีพิษ
แมงมุมสีน้ำตาลแมงมุมแม่ม่ายสีดำแมงมุมพิษสีน้ำตาล
แมงมุมสันโดดเมเดเตอเรเนียนก็มีแมงมุมแม่ม่ายหลังแดงก็น่ากลัวเหมือนกัน
เอาเป็นว่ารู้จักจำชื่อเอาไว้แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วย
ดิฉันลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วเจอตัวขนาดนี้